คุณผู้ชมฮะเราตามเหตุการณ์การหายตัวไปของน้องจีน่า
เด็กหญิงวัยหนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือนมาอย่างต่อเนื่อง

ที่เจ้าหน้าที่มีการเจอตัวน้องจีน่าแล้วก็ตาม
แต่คดีนี้มันยังมีความพิรุษอยู่หลายอย่าง

โดยเฉพาะการตั้งข้อสังเกตว่าน้องจีน่าเนี่ย
ถูกจับไปแล้วเอาไปไว้ที่บ้านในหมู่บ้านนั้นหรือเปล่า
แล้วก็ถึงจะเอามาที่กระท่อมภายหลังจากที่เป็นข่าวดัง
หรืออะไรก็ตามที่มันมีข้อพิรุธมากมายนะครับ
แล้วก็วันนี้มีความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องของคดีด้วย
เรื่องของการควบคุมตัวของทั้งยายทั้งลุงทั้งป้า

แต่เรื่องของอาการน้องจีน่าเนี่ยนะฮะ
อาการน้องจีน่าได้รับการรักษาตัวเข้าโรงพยาบาล
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับก็อาการดีขึ้นนะครับ
นี่ฮะน้องจีน่าเด็กหญิงพรสิริวงศิลารุ่ง

ยังอยู่ระหว่างการรักษาตัวที่อาคารผู้ป่วยในหอผู้ป่วยพิเศษ
ชั้นห้าห้องรักษาผู้ป่วยเด็กนะครับ
ที่โรงพยาบาลนครพิงจังหวัดเชียงใหม่
ภายหลังจากถูกนำตัวมาส่งรักษา

พบตัวที่กระท่อมบนยอดเขานะครับ
ตอนเที่ยงเราก็รายงานข่าวแบบสดให้คุณผู้ชมได้ทราบเลยนะ
นับว่าหายตัวไปหกสิบห้าชั่วโมง
ตั้งแต่เย็นของวันที่ห้ากันยายนที่ผ่านมา

เป็นที่ดีอกดีใจของพ่อแม่แล้วก็ชาวบ้านนะครับ
วันนี้ทีมข่าวของเราติดต่อไปยังนายแพทย์วรเชษฐ์
เตชรักษ์ผู้มนวยการโรงพยาบาลนครพิงค์นะครับ

ได้ให้การดูแลรักษาอย่างใกล้ชิด
ขณะนี้อาการน้องจีน่าแข็งแรงขึ้น

รับประทานอาหารทานน้ำได้ปกติ

แล้วก็มีการวัดระดับความดันค่าออกซิเจน
ซึ่งตลอดการพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลนครพิง
ทีมแพทย์ผู้รักษาได้ให้การดูแลอย่างใกล้ชิด

คือเรื่องสภาพจิตใจของน้องจีน่าไงคุณนะ
ซึ่งภายหลังจากที่ร่างกายแข็งแรงแล้ว
ทางแพทย์ก็จะจัดชุดเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพ
นักจิตวิทยาแล้วก็แพทย์เฉพาะทางเข้ามาดูแลต่อนะครับ
โดยตลอดทั้งคืนเมื่อคืนนี้นะฮะ ก็
เป็นคืนแรกเนาะที่น้องอยู่ที่โรงพยาบาล เออนะฮะ
มีพ่อแม่คอยดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ
ทางโรงพยาบาลจะมีการแถลงอาการน้องจีน่า
ผ่านทางเพจโรงพยาบาลนครพิงเชียงใหม่
จากทีมแพทย์ประกอบกับข้อมูลทางคดีด้วยนะครับ

ตอนนี้ยังไม่พร้อมที่จะให้ข้อมูลกับสื่อมวลชน
แล้วก็ยังไม่ร่วมในการแถลงข่าวของโรงพยาบาลนะครับ
เนื่องจากอยากมีเวลาดูแลลูกอย่างใกล้ชิดนะครับ

เจ้าหน้าที่จากพัฒนาสังคมและความมั่นคง

ก็เดินทางเข้ามาพบกับพ่อและแม่

แก่ครอบครัวของน้องจีน่าต่อไปนะครับ
ส่วนผลการตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้านะครับ
ก็ปรากฏว่าทั้งน้องจีน่าทั้งพ่อและแม่ของน้องเนี่ย

สำหรับประเด็นเรื่องของการตรวจร่างกายน้องจีน่าเนี่ย
การตรวจร่องรอยว่าถูกทำร้ายหรือไม่

และเรื่องของการตรวจว่าถูกล่วงละเมิดทางเพศ

จากโรงพยาบาลนครพิงจังหวัดเชียงใหม่อีกครั้ง
ซึ่งก็จะแถลงในช่วงบ่ายวันนี้แหละครับ
อันนี้คือเรื่องของอาการทางกายของน้องจีน่านะ

นะฮะ ใช่ค่ะแต่ทีนี้ความแปลกหลายคนที่ตามข่าวนี้

เด็กไปอยู่ที่กระท่อมนั้นสามวันอยู่คนเดียว

ไม่ได้มีรอยที่ยุงกัดมดกัดหรือว่าแมลงสัตว์เนี่ย

ไรตอมนี่ไม่มีรอยเลยนะฮะ
คือมันมีรอยขีดขวนบ้างตามเนื้อตามตัว

เนื้อตัวเลอะเปลือเปื้อนเนี่ยค่ะเสื้อก็สีเปลี่ยนไปแบบนี้

ก็นั่นเป็นข้อพิรุษว่าเด็กไม่มีรอยอะไรเลยนะครับ
เด็กอาจจะถูกจับไว้ในหมู่บ้านหรือเปล่า

หรือว่าประเด็นเรื่องของการจับเด็กไป
จะเรียกค่าไถ่จะเอาไปขายนี่หรือเปล่า
แต่ว่าเป็นการเตรียมพักเด็กไว้ก่อนอะไรเนี่ยนะ
เรื่องนี้ค่ะต้องไปสืบต่อ

เพราะว่าจะได้คลี่คลายจะได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เพราะอย่างตอนที่คนเขาไปเจอน้องเนี่ยนะ
น้องก็ไม่ได้อยู่ในสภาพที่แบบหวาดกลัวผู้คน

คือนั่งกึ่งนั่งกึ่งยืนแล้วก็เล่นขวดน้ำเปล่าอยู่อะค่ะ
ทีนี้ค่ะชาวบ้านที่เขาไปเจอน้อง
รวมถึงนักอาชญาวิทยามหาวิทยาลัยรังสิต
อย่างพันตำรวจโทกฤษณพงศ์ภูตระกูลเนี่ยนะคะ

บอกว่าก่อนหน้านี้น้องจีน่าน่าจะต้องถูกดูแลอย่างดี
หรืออาจจะมีคนอยู่กับน้องตลอดเวลา
หลังจากนั้นก็พาตัวน้องมาทิ้งไว้ที่กระท่อมแห่งนี้หรือเปล่า

มันเป็นกระท่อมเปิดแบบนี้ค่ะ
เป็นเหมือนกับเป็นเพลิงธรรมดาเลย
ไม่น่าที่เด็กวัยหนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือนจะอยู่ได้สามวันตรงนี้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
นายเจิงแลวอารยะเป็นคนที่ขึ้นไปเจอน้องจีน่า
ให้ข้อมูลกับนักข่าวของเราน่าสนใจนะ
คือชุดกู้ภัยเขาบอกว่าก่อนหน้านี้
กู้ภัยขึ้นมาสำรวจบริเวณนี้มาก่อนแล้วนะ

ไม่เจอตัวน้องจีน่าและกระท่อมร้างแห่งเนี้ย
กู้ภัยเขายังมานั่งพักกันอยู่เลย

ทีนี้ล่ะค่ะก็เลยเป็นสิ่งที่ตั้งข้อสังเกตว่า
น้องจีน่าคงไม่ได้อยู่ที่กระท่อมนี้ตลอดหรอก
แต่อาจจะมีใครอุ้มน้องมาจากที่อื่น
เอาน้องมาทิ้งเอาไว้มากกว่านะคะ
ผมคิดว่าน่าจะอุ้มมาอีกทีครับคืออุ้มแนวนี้
เพราะทีมทีมโรยตัวผมอะทางพวกพี่ผมอะ
เขาขึ้นมาเขาบอกเขาขึ้นมาตรงนั้นแล้วก็มานั่งพักตรงกระท่อมนั้นแล้ว

ใช่ครับมันต้องให้ตำรวจสืบสวนต่อไปเราเรา
ดีใจครับที่มันเจอน้องครับวันนี้
เนี่ยค่ะหลายคนที่ฟังข่าวเนี่ยก็ยังเอ๊ะทำไมเนาะ
มันต้องมีอะไรสิมันไม่ใช่น้องไปอยู่คนเดียวแน่

คดีนี้แม้จะเจอตัวน้องรอดปลอดภัยแล้ว

ใช่ค่ะทีนี้มาดูการตั้งข้อสังเกตของทางมูลนิธิกระจกเงาหน่อยไหมคะ
เพราะว่าตั้งแต่น้องหายตัวไปมูลนิธิกระจกเงาก็มีการประกาศเด็กหาย
ซึ่งพอเจอตัวน้องแล้วทางมูลนิธิก็มีการโพสต์
เกี่ยวกับข้อสังเกตเรื่องระยะทางค่ะ
ระหว่างบ้านถ้ำถ้ำที่นายอาผะบอกว่าเอาเด็กไปบูชาผีนะ
แล้วก็กระท่อมที่พบตัวน้องจีน่าคุณผู้ชมดูหน้าจอค่ะ
คือตั้งเอาไว้หลายประเด็นนะบ้านของน้องเนี่ยเห็นไหมคะหน้าจอเลย
บ้านของน้องแล้วก็ตรงกลางเป็นจุดอำนวยการ

บ้านของน้องอยู่ห่างจากกระท่อมที่เจอตัวน้องประมาณห้าร้อยเมตร
ระยะทางมันไม่ได้ไกลแต่คุณคิดดูสิ
ค้นหากันแบบพลิกแผ่นดินหากันอยู่กี่วันหาไม่เจอ
ส่วนระยะทางจากบ้านไปจนถึงถ้ำ
ที่นายอาผะบอกว่าอุ้มน้องจีน่าไปบูชาผี
อยู่ห่างกันประมาณสองกิโล
แล้วระยะทางจากถ้ำมาถึงกระท่อมที่เจอตัวน้องจีน่าเนี่ย
ห่างกันประมาณสามร้อยเจ็ดสิบเมตร
ทีนี้ลักษณะเส้นทางมันเป็นเขาสูงชันค่ะ
เด็กตัวนิดเดียวขวบสิบเอ็ดเดือนนะคะ
เดินมาเองคนเดียวเนี่ยคงไม่ได้แน่นอน
เด็กไปไม่ได้หรอกฮะห่างบ้านได้นิดเดียวเอง
ใช่ค่ะ แล้วอันนี้มันขัดแย้งกับคำให้การของนายอาผะนายอาผะเขาบอกนะ ว่าเป็นคนอุ้มน้องออกจากบ้าน
ก็มาทิ้งไว้ที่หน้าถ้ำแล้วก็ปล่อยน้องเอาไว้คนเดียวแต่ตอนเจอตัวคือมันไม่ได้เจอที่ถ้ำไงมันไปเจอที่กระท่อมร้าง
ระยะทางจากถ้ำกับกระท่อมน่ะมันห่างกันสามร้อยเจ็ดสิบเมตร
ซึ่งมันไม่มีทางที่เด็กจะเดินมาได้เองนะคะ
รวมถึงลักษณะของกระท่อมมันก็ทำด้วยไม้ไผ่

เด็กวัยนี้นะขวบสิบเอ็ดเดือนคือเขาเป็นวัยกำลังสน
กำลังที่จะแบบปีนป่าอยากรู้อยากลอง
แล้วไม่มีทางที่เด็กจะอยู่นิ่งบนกระท่อม
พักขนาดประมาณสองเมตรครึ่ง
แล้วจะอยู่ตรงนั้นคนเดียวสามวันได้
อันนี้ค่ะคือข้อสงสัย
ว่าน้องอาจจะถูกนำเอาตัวไปซ่อนไว้ที่อื่น
ค่อยเอาตัวมาที่กระท่อมตรงนี้ตอนจะเจอตัวหรือเปล่า
คือเขาเรียกง่ายว่าเป็นการจัดฉากหรือเปล่า
จัดฉากใหม่อะไรหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ